ไปดูต่อกันที่พี่เป๊กกี้กันหน่อยค่ะ
ก็มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วนะคะ
สำหรับโรคจิตคุกคาม
คุกคามผ่านโซเชียลไปทุกช่องทางเลยค่ะ
คอมเมนต์ที่อ่านแล้วมันก็แบบ

ทั้งลบทั้งไม่สนใจแล้ว
ก็ยังถูกก่อกวนไม่จบไม่สิ้น
หนักถึงขั้นที่ว่าชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วย
พูดจาลามกไปถึงจุดตรงนั้นนะคะ
ทำเอาอดรนทนไม่ไหวพี่เป๊กกี้ก็ต้องตอบกลับแบบแซ่บ
แล้วก็บอกเลยว่าถ้ายังไม่หยุดเนี่ยเรื่องถึงตำรวจแน่นอน
และถ้าจับได้ไม่มีทางรับกระเช้าไม่รับคำขอโทษอะไรทั้งนั้น
จะเอาเข้าคุกสถานเดียวค่ะ
คิดว่าถ้าการที่เราจะแจ้งความก็คือต้องเอาให้แบบมัดให้อยู่ไปเลย
เพราะว่าเป๊กไม่ได้อยากได้กระเช้าอะค่ะเพราะว่าที่บ้านเป๊กก็มีกระเช้าแล้ว
เงินเป๊กก็ไม่อยากได้เพราะเป๊กก็มีเงินแล้วประมาณนึง
ก็เลยอยากรู้ว่าทำอย่างไรแล้วเรารวบรวมอะไรได้บ้าง
ถึงจะแบบว่ามีโทษจำคุกและนานเท่าไหร่
เรารู้จักที่อยู่คุณแล้วนะมีลูกคุณแล้วนะหยุดเถอะ

เขาก็ส่งข้อความแบบส่งรูปภาพอันลามกกลับมา

ถ้าหยุดเลยนะตอนนี้นะคะไม่ว่ากัน
ติดต่อเป๊กมาแล้วเป๊กก็จะหยุดแต่เพียงเท่านี้
ในเรื่องการดำเนินการอะไรไปก็พอแล้ว โอ้โห พี่เป๊กพูดซะอวสานอาหารเลย ถ้าเป็นกุนเชียงไม่กินแล้วนะเออเอาเป็นว่าเขารู้ตัวคนทำแล้วนะคะคุณเนี่ยที่รู้ตัวอยู่ว่าคุณ